หลังจากที่ทางก้าวไกลยอมที่จะถอย
เพื่อให้ทางเพื่อไทยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
จากคำแถลงสดเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกา
ของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักนะครับ
มีการประชุมกับกรรมการบริหารพักนะ

เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานะครับหมอชนน่าน

โดยหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ให้สัมภาษณ์นะครับตอนเก้าโมงกว่าก่อน
ที่จะมีการแถลงของพักเก้าไกลนะฮะ
โดยกล่าวถึงกรอบเวลาฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาล
บอกว่ายังมีเวลาถึงวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
ก่อนโหวตเลือกนายยกรัฐมนตรี
ในวันพระสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ต้องใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มที่สุด

ไม่กี่วันเองอาทิตย์หนึ่งค่ะคุณ
อีกไม่กี่วันนะฮะวันนี้วันศุกร์นะฮะ
ก็เหลือเวลาอีกสักประมาณหกวันเท่านั้นเอง
หมอชนนั่นยืนยันว่าพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพัก

และยังไม่คิดถึงแผนอื่นแผนใด
ถามว่าหากพักก้าวไกลยอมถอยเพดานแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ
จะทำให้พักการเมืองเข้าร่วมรัฐบาลได้

หมอโชน่าชี้แจงในสองคำถามนี้นะครับ
ก็คือกรณีหากพักก้าวไกลยอมถอยจริง
ภาคการเมืองที่เคยออกมาพูดชัดว่า
ถ้าไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็พร้อมสนับสนุน
ก็ถือว่าจะเป็นทางออกที่ดีอย่างหนึ่ง
ส่วนจะต้องอาศัยเสียงสวอีกหรือไม่
ก็คงต้องไปดูความจำเป็นในภายหลัง

เป้าหมายเราหากได้นำจัดตั้งรัฐบาลคือ

นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยต้องทำ

ย้ำนะครับเป็นการให้สัมภาษณ์
ก่อนที่จะฟังการแถลงของก้าวไกลนะฮะ ใช่ค่ะ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นอย่างนั้นและฟังจาก ผลักก้าวไกลออกมาเป็นฝ่ายค้านแต่ว่าทางเพื่อไทยเนี่ยยังคงยืนยันที่จะใช้สูตรเดิมก็คือจะจับมือกันให้แน่นของระหว่างฝ่ายค้าน เรายังยืน

หาทางออกตรงนี้ ให้ได้ที่สุดก่อนนะครับยังไม่คิดถึง
อื่นนะครับ เป้าหมายเราเนี่ยนะครับ

ให้เป็นแก่นำการจัดตั้งรัฐบาลจริง

เงื่อนไขอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค
ก็ต้องมาปรึกษาหารือมาพูดคุยกันนะครับ
บนพื้นฐานว่ามันเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร

อันนี้ในส่วนของหมอชนน่านนะครับ
ส่วนแคนดิเดตของพักเพื่อไทย
ก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
คือช่วงนี้ให้สัมภาษณ์ทุกวัน
จริงค่ะ ทุกวันจริงฮะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอนักข่าวนักข่าวก็จ่อถามจ่อถามนะฮะ
โดยคุณเศรษฐาระบุชัดว่าพักเพื่อไทย
จะไม่ยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ
ก็ต้องรอดูว่าทางพักเก้าไกลจะเป็นอย่างไร
คือเมื่อวานคุณเศรษฐาบอกแบบนี้
บอกว่าถ้าเหมือนจะเสนอเขาเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีในการไปโหวตครั้งต่อไปเนี่ย
จะไม่มีเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้ามาเกี่ยวด้วยเลย
คุณเศรษฐาบอกแบบนี้นะครับ
ส่วนคุณเศรษฐาพร้อมหรือไม่นะฮะในการที่จะเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาบอกก็ต้องรอ
รอทางกรรมการบริหารพักฟันมา
ฟันปุ๊บผมยอมรับผมพร้อมในการทำงาน
รอความเคลื่อนไหวในสัปดาห์หน้าอย่างเดียวเลยนะ
แต่ละท่านแต่ละท่านก็สงวนท่าทีกันเอาไว้นะครับ

ว่าเมื่อวานนี้ยังไม่มีข้อสรุปว่าพักก้าวไกลจะส่งไม้ต่อให้พักเพื่อไทย
เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่
นี่คุณประเสริฐต้องย้ำว่าให้สัมภาษณ์ก่อนที่ก้าวไกลเขาจะมีการแถลง

สุดท้ายแล้วนะฮะก้าวไกลแถลงออกมาสรุปอีกทีดีไหม
ก้าวไกลแถลงออกมาว่ายอมถอยให้แก่พักเพื่อไทย
ในการให้เพื่อไทยเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ใช่ค่ะแล้วก็ก้าวไกลจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย
เป็นนายกคนที่สามสิบก็เช่นเดียวกันกับที่เพื่อไทยเอง
เคยสนับสนุนก้าวไกลมาก่อน
ถึงแม้ว่าณตอนนี้จะให้พูดเป็นชื่อแคนดิเดตเลย
คือตอนนี้เขาบอกว่าขอรอคุยทุกอย่างอย่างเป็นทางการก่อน
ซึ่งชื่อแคนดิเดตจริงใครก็ได้นะไม่ได้จำกัดตัวบุคคล
การประชุมเนี่ยทางก้าวไกลเองพร้อมจะเสนอชื่อ
ก็ขึ้นอยู่กับมติของทางเพื่อไทยด้วยนั่นแหละ

คุณชัยธวัฒน์พูดชัดเจนนะคะพูดประโยคสำคัญ
และย้ำหลายรอบด้วยว่าประเด็นวันนี้
มันไม่ใช่ว่าคุณพิทาจะได้เป็นนายกหรือไม่
แต่ประเด็นสำคัญคือจะต้องยุติการสืบขั้วอำนาจของรัฐบาลเดิม

ใช่นะครับแล้วก็นี่แหละฮะ
เลขาธิการพักเก้าไกลก็ย้ำในการแถลงสด
เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะครับ

ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวขอก้าวไกลกับเพื่อไทย
คุยกันก่อนในทุกเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคนดิเดตนายก

หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะนี่คุณคุณสิริวัลเนี่ยอยู่ที่เพื่อไทยนะนักข่าวของเราเนี่ย
เห็นบอกว่าเดี๋ยวสักประมาณบ่ายโมงหรือว่าบ่ายสองเนี่ยค่ะ
เพื่อไทยเองจะมีการแถลงท่าที
แล้วนี่อันนี้บรรยากาศสดๆเลยนะคะ นี่
เอ๊ะเดี๋ยวจอด้านหลังของพักเพื่อไทยเนี่ย
ทำไมมีคลิปของคุณพิธาอยู่ล่ะ
เป็นคลิปที่เขาบอกว่ามีคนถ่ายได้นะว่าคุณพิธาเนี่ย
ทั้งไปทานอาหารนะแล้วก็ไปพักผ่อน
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่พัทยาชนบุรี ไม่ได้ไปเชียง

เขาเตรียมพร้อมแล้วแล้วเขาเปิดของช่องต่างไว้

แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเดี๋ยวบ่ายนี้

หัวหน้าพักนะคะแล้วก็คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก

เลขาธิการพรรคด้วย มือประสานทั้งนั้นเลย ก็ติดไว้ได้เลยนะคะที่หน้าจอไทยรัฐของเราค่ะ ครับ